ที่แรกไม่พบ ที่ที่สองพบ
โดยเฉพาะประเด็นของการล่วงละเมิดทางเพศ

ว่าจริงแล้วทั้งสองแห่งที่ชนะสูตรไม่ได้ขัดกัน
คำถามคือนักนิติเวศพออ่านข่าวนี้แล้ว
ตกลงมันต่างหรือไม่ต่างกันแน่คะอาจารย์
ครับเอาเอาเป็นว่าอันที่เป็นแตกประเด็นเป็นสามข้อนะครับ ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าสาเหตุการตายเนี่ยไม่ต่างกัน
เพราะ ว่ายังไม่พบสาเหตุการตาย นะครับ อืมอืม
อันที่สองเรื่องบาดแผลตามร่างกาย
อันนี้ก็ชัดเจนครับว่า มีการพบบาดแผลทั้งสองที่นะครับ
ไม่ได้บอกว่าไม่พบเพียงแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นบาดแผล
ที่ที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ตรงกันอีกครับ
เอ่อ ส่วนอันที่สามเนี่ยที่อาจจะเป็นประเด็นกันมากอยู่นะครับ
ก็คือ ตรงอวัยวะเพศใช่ไหมครับ ที่กำลังพูดถึง ค่ะ
อันนี้อาจจะมีประเด็นได้นะครับที่พูดกัน
แต่ว่าถ้าเราไปดู นะครับมันต้องพิสูจน์เพิ่มเติม
ว่าในความเป็นจริงแล้วบาดแผลต่างๆเนี่ย
เวลาที่เราจะต้องพูดถึงในการผ่าศพที่มันมีมากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ย
มันก็ต้องดูว่ามันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นก่อนตายหรือหลังตาย
ถ้าเกิดเกิดขึ้นก่อนตายนะครับอาจจะเป็นเรื่อง
เราอย่าลืมนะน้องเขาเป็นอายุสามขวบนะครับ
เป็นน้องที่ตัวเล็กนะครับ
เรื่องของถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สอดแทรกเข้าในอวัยวะเพศ

เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะพลาดหลุดมันค่อนข้างยากนะครับ
เพื่อตรวจหาอสุจินะครับต่างๆ
แต่ถ้าเกิดเป็นบาดแผลขึ้นหลังตาย

เพราะว่าเป็นการผ่าครั้งที่สองนะครับ
มันก็ต้องมีการพิสูจน์ทราบในอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าบาดแผลที่พบตรงอวัยวะเพศเนี่ย
มันเป็นบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนตาย
หรือมันเกิดขึ้นหลังจากหลังตายแล้ว
เกิดขึ้นจากการทำอะไรนะครับ
ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้มีการลงในรายละเอียด

ในส่วนของการพูดคุยกันระหว่างแพทย์ด้วยกันเองเนี่ย
ผมก็คิดว่าอันนี้มันจะเป็นการที่จะสรุปได้
ว่าบาดแผลดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากอะไร

เราทำงานด้านนี้ต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับอ่า

ถ้าเกิดเป็นการชนะสูตรในเบื้องต้นนะครับ
บาดแผลทุกอย่างเนี่ยเราถ่ายเก็บไว้หมดครับ

เขามีรูปถ่ายมีภาพถ่ายมีอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นลักษณะของการมาพูดคุยกัน

ก็จะได้ข้อสรุปนะครับที่ที่ชัดเจนได้

มีการพูดคุยกันแล้วนะครับแล้ว สอดคล้องกัน อ่า
เพราะฉะนั้นการที่สอดคล้องกัน
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันแล้วนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็รอแต่ว่าจะ มีมีการกล่าวแถลงให้ทราบ

อาจารย์มีสองคำถามย่อยค่ะก่อนจบรายการก็คือว่า

รอบที่สองเนี่ยหมอที่หมอที่ชนสูตรรอบสองจะดูออกไหมคะ
ขออนุญาตครอบครัวน้องนะคะที่ตั้งคำถามแบบนี้
คือหมอที่ชนสูตรรอบสองจะสามารถรู้ไหมคะ
ว่าถ้ามีบาดแผลหรือสิ่งผิดปกติ
อวัยวะเพศเด็กจริงเนี่ยเกิดจากการชนะสูตร
หรือเกิดจากการกระทำก่อนก่อนเด็กตายนะคะ
คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับเดี๋ยวมันจะไปกระทบนะครับ
แต่ว่าผมจะบอกว่าในความเป็นจริงในใบที่โรงพยาบาลที่สองเขียนเนี่ย
ก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเกิดจากผู้กระทำ
แต่ว่ามันพบตรวจพบบาดแผล
เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงการตรวจพบบาดแผลนั้น
คุณหมอเขาอาจจะทราบอยู่แล้วว่าเกิดจากอะไร
แต่มันเป็นการบันทึกว่ามันมีการตรวจพบ
ส่วนการจะพิสูจน์ว่ามันผ่านการนะครับกระทำชำเลาหรือไม่
หรือต่างเนี่ยอันนี้มันต้องมีข้อมูลเพิ่มเติม
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เขารอข้อมูลเพิ่มเติม

ว่ามันมีนะครับ ดี เอ็น เอ จากของเหลวในช่องคลอดเนี่ยหรือไม่มีตัวอสุจิจากของเหลวในช่องคลอดหรือไม่
ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวพิสูจน์สำคัญมากกว่า
ครับเพราะว่าถ้าเกิดมันพบว่ามีตัวอสุจิในช่องคลอดเนี่ย
นั่นแสดงว่ามันต้องมีนะฮะผ่านการร่วมประเวณี
ซึ่งอันนี้นะครับบาดแผลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นคำตอบครับ
แต่ถ้ามันไม่มีเนี่ยนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้
อย่างที่ผมพูดนะครับว่าอาจจะเกิดขึ้นจากในกรณีนะครับที่เกิดขึ้นหลังตาย

มันยังมีเรื่องของการเน่านะครับเรื่องของอื่น

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดร่องรอยเพิ่มเติมขึ้นมาได้
อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมวิเคราะห์ครับ

แต่ว่าในคำตอบแรกอาจารย์รวบไปแล้วเรียบร้อยค่ะ

ว่าเขาจะทำยังไงกันบ้างเพื่อพิสูจน์บาดแผล
ทีนี้อาจารย์ค่ะเดี๋ยวรายการเราเนี่ยยังตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าแล้วเราสงสัยซึ่งเราก็คงจะสงสัยนะ
ถ้ามันไม่ได้เคลียร์แล้วคนดูก็คงสงสัยนะคะ
เบื้องต้นขอบคุณอาจารย์วีรศักดิ์ก่อนค่ะอาจารย์
เดี๋ยวไว้ทางทางเราเตรียมความพร้อมแล้วเราคงได้เจอหน้ากันเป็นๆบ้างนะคะอาจารย์ค่ะครับผม ครับ
ครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ค่ะ